สุพรรณบุรีเขาบอกว่าเจอกับดวงไฟประหลาด
แล้วที่สำคัญการปรากฏกายของมันเนี่ย
ทำให้สิงสารสัตว์ตายด้วยครับ

มันแบบแสงเรืองแว๊บ

โอ้โหมันแว๊บอย่างนี้

แสงไฟประหลาดฮะ

ดับให้หายติดติดอย่างเงี้ย
งงเลยแล้วมันมาหลายสีนะ
สีแดงบ้างสลับเหลืองบ้าง
ขาวก็มีฟ้าก็มา

คือเป็นดวงอย่างนี้นี่แหละแต่ก็เหมือนกับว่ามันเปลี่ยนสีได้
เหตุมันเกิดในพื้นที่หมู่สิบหกบ้านผู้น้ำร้อน
ตะบนด่านช้างอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรี

สร้างความหวัดเสียวนะเขาบอกว่าเนี่ย

เขาบอกอย่างนี้เมื่อแสงแบบนี้ปรากฏขึ้นมา

ไก่ที่ชาวบ้านเขาเลี้ยงไว้ ตายหมดเลย
ตายเยอะด้วยตายในสภาพที่น่ากลัวคือยังไง
พุงแตก ไส้ข้างในไม่มี

ผีกระสืออารวาสฮะไปถามเจ้าของไก่ที่ตายไปนะไปดูกันหน่อย
นางบุญหลายเพชรกุลครับอายุห้าสิบหกปี
เล่าให้ฟังแบบนี้ว่าไปดูไก่ในเล้าข้างบ้านนะ
ที่เลี้ยงเอาไว้มันมีซากไก่อยู่หนึ่งตัว

บอกว่าเมื่อวันที่ยี่สิบสามพฤษภาคมที่ผ่าน มาไปเจอกับไก่สิบตัวด้วย ถ้าเป็น แบบว่า ยังไงถ้า ถ้าเป็น
คอหักนอนตายเรียงกันเลย
แสดงว่าก่อนหน้านั้นมีไก่ตายด้วยนะ
แล้วมาล่าสุดตอนที่เห็นแสงไฟนั่นน่ะ
ก็เหมือนกับว่าตายอีกหนึ่งครับ
โอ้โหเรียกได้ว่าใครอยู่ไก่นี่ตายหมดเลย เพราะอะไร เปิดมาว้ายน้ำเต้าเพียบ โอ้โห เพราะอะไรคะ
คุณนี่แหละโอ้โห ไม่ใช่การพนันนะจ๊ะแต่เรื่องของเรื่องเขาบอกว่ามี
ตัวเนี่ยถูกเจาะท้องใส่หายหมดเลย

แล้วย้อนกลับไปวันที่ยี่สิบสี่พฤษภาคมที่ผ่านมาซึ่งเป็นคืนวันโกน
เขาบอกว่าคืนนั้นหมาเห่าหมาหอน
แต่ตัวเจ้าของไก่ไม่กล้าออกไปดูกลัวครับ

และถ้ามาอีกวันวันที่ยี่สิบห้าเจอไก่ตายไปอีกห้าฮะ

เธอและชาวบ้านเชื่อว่าสิ่งที่เกิดขึ้น
มันไม่น่าจะเป็นฝีมือของสัตว์ร้ายที่มากัดกินไก่แน่

ปอบหรือผีกระสือครับ

เพราะว่ามันไม่มีรอยเจาะเข้ามาหรืออะไร
ไม่มีกระจุยกระจายเหมือนสัตว์ทุกอย่าง
ที่ว่ากินแล้วต้องลากไปลอยลากลอยอะไรก็ไม่มี
เราคิดว่าน่าจะไม่เป็นกระหังหรือเป็นปอบ

ก็เพราะว่ามันไม่มีเขี้ยวเล็บหรืออะไรที่ว่า

เอาจริงก็ไม่ได้เห็นจริงจังเท่าไหร่

คนนี้เห็นและถ่ายเอาไว้ด้วย
ชื่อว่าคุณนัทธวุฒิสะทองพรมอายุยี่สิบแปดปี
คนที่ถ่ายดวงไฟปริศนาเอาไว้ได้
เขาบอกว่าในคืนหนึ่งประมาณสักห้าทุ่มเกือบเที่ยงคืน
เขาได้ยินเสียงหมาเห่าหมาหอนเลยเดินไปดู
และเห็นดวงไฟโผล่ใกล้กับต้นมะพร้าวหลังบ้าน
มันลอยสูงประมาณไหนครับ

นั่นน่ะสิแสงสว่างจ้าเลย

มีขาวด้วยฟ้าก็มีเขียวก็มา
มันไม่เหมือนแสงไฟปกติ
เดี๋ยวไปดักจักรจันทร์หรืออะไรหรือเปล่าคะ
นี่คุณสุพัสราคุณชิสาคุณผู้ชมฮะ
ถ้าแสงมันมีครบหลายสีอย่างนั้น

ใช่ไหมแต่เนี่ยมันมาเป็นแสงแบบเดียวอย่างเงี้ย

ก็เลยเขาบอกว่าแบบนี้แสงกระสือหรือเปล่า
เอางี้ละกันเป็นไปได้

ช่วยตามหมอปลามาที
หมอปลาจะช่วยมาปราบสัมภเวษีที่เป็นกระทรงกระสือ
ทำไมพวกคุณดูสูงจังเลยครับเนี่ย
แผ่นดินก็อยู่ตรงนั้นแหละค่ะ ทำไมผมเป็นคนต่ำเตี้ย พูดได้เลยค่ะ คุณคุณก็ลองดูสิ ลองลองทำความดี ลองทำความดี
ผมทำผมยิ่งต่ำลงไปอีก

ดีขึ้นนะ เออนะความดีมันทำกันง่ายอย่างนี้เลยเหรอ?
เอา งั้นคุณอยู่ตรงนั้นต่อไปเอาอย่างนี้ ลงไปอีกแล้ว